วันศุกร์วันนี้ก็ยังเปี๊ยกกันอยู่

กันจนไปถึงวันไหลวันเหลยวันยา

บางแสนกลับไปพัทยาแล้วก็มาพระประแดงกันต่ออีก
ประแดงนี่ยาวนานเลย

เนื่องในโอกาสวันสงกราน
เราก็ต้องขอรดน้ำดำหัว
สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา พี่เมียวจ๋า ฉันล่ะสิ
วันนี้ออนภาไม่อยู่พี่รับค่ะ พี่เหมียวต้องรับแล้วล่ะจริง
ขอให้พี่เหมียวสุขภาพร่างกายแข็งแรงงานเยอะอายุเท่าพี่
ก็ขอให้งานเยอะเท่าพี่ม้านะคะพี่
ขอให้พี่เหี่ยวนี่ไม่เจ็บไม่จน
นะแอลกอฮอล์น้อย

ขอให้น้องนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
มีแต่ความสุขไม่เจ็บไม่จนอย่างที่มดดำบอกนะ
มีแต่ความสุขได้รับบุญกันทั่วหน้านะคะ

แต่พูดถึงเรื่องเมาแอลกอฮอล์เยอะ เริ่มมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
ปีนี้เนี่ยสถิติยังไม่ออกนะคะ

เมาแล้วขับเนี่ยเขาจับจริงนะคะ
แล้วเขาก็เอาคนที่เจอข้อหานี้
บำเพ็ญประโยชน์ในห้องดับจิตจำได้ใช่ไหมคะ
นั่นแหละค่ะแล้วก็ยังไปช่วยงานเครือข่าย

กรมคุมประพฤติเขาบอกว่าเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ
คนที่ทำผิดจราจรทางบกมีจำนวนถึง ห้าพันหกร้อยสามสิบเอ็ด คน

สูงกว่าปีห้าแปดเนี่ยเกือบร้อยละสามสิบ
ทำไมมากขึ้นทั้งที่ลนลงกันเยอะขึ้น
มากขึ้นเรื่อยเหตุนี้กรมคุมพืชเขาเลย
ใช้วิธีการนี้ออกมาตรการว่า

ด้วยการช่วยงานห้องดับจิตและห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาลต่าง
ก็คือมีศพมาคุณก็ต้องช่วยดูแล
ยืนเฉยให้ดูนี่ก็หยองแล้วสำหรับคนกลัวผี
แล้วก็ช่วยงานเครือข่ายมูลที่ป่อเต็กตึง

และหวังว่าจะเรียกสติให้กลับคืนมาได้นี่สะพานอะไรอะ

อย่างไรก็ตามสำหรับโทษกรณีนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
จำคุกสูงสุดเนี่ยนะคะสิบปีนะคะ
ไม่ใช่แค่สองสามเดือนนะคะ
แล้วแต่ระหุความผิดเลยแล้วค่าปรับสูงสุดก็คือ
สองแสนแล้ว ก็เพิกถอนใบอนุญาตการขับขี่เนี่ย อืม
กรณีที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยคุณอดขับเลยนะ
แล้วถ้าเขาเพิกถอนแล้วยังไปขับนี่คราวนี้หนัก
หาหนักอีกอาจจะเนี่ยติดคุกอะไรอีกสิบปี อันนี้หนักอันนี้หนักเลย
คือกฎหมายแล้วเนี่ยมีแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยปฏิบัติ
แต่ อารมณ์อร่วยแล้วก็ให้อภัย
ยกประโยชน์ให้กันซะจริงท่านอัดหนักเลยเนี่ย
เราว่ามีมีหยองอะ ตอนนี้ ถ้าเราดื่มเราไม่กล้าขับรถเลยนะ เรา ต้องหาทางแบบคนก็อาจจะไม่ค่อยกล้า มากถ้า จริงๆ อย่าเพิ่งเพราะว่า อย่าลืม

เด็กเนี่ยวันนี้เบียร์ไม่ถึงกระป๋องก็เป่า
ใช่ เปลี่ยนแล้ว โดน เอาจริง อย่างที่บอกว่าตอนนี้เขาเอาจริงจริง
ไม่ว่าจะเป็นจุดไหน สอง เมื่อก่อนเมื่อก่อนป๋องขึ้นไปใช่ไหม สอง

แต่ทุกวันนี้ไม่ถึงไม่ถึงกระป๋องนะ
โดนแล้วนะ เอาอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่าประเทศไทยของเรานั้น โดนแล้ว
ติดอันดับ สี่ ประเทศที่มีท้องถนนที่อันตรายที่สุด ถูก ติดอันดับ สี่ กันเลยทีเดียวค่ะสื่อ นอกจากรถติดสุดแล้ว ที่อย่างนี้มาติดอันดับซะดีเชียว
กฤษเขาก็เผยประเทศที่มีความปลอดภัยสูงที่สุดในโลก
ประเทศไทยนั้นก็ติดอันดับสี่จากท้ายตารางกันเลยทีเดียวนะคะ
โดยใช้จำนวนคนตายจากอุบัติเหตุบนท้องถนน ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าหนังสือพิมพ์นะคะเทเลกราฟของอังกฤษเนี่ยก็ได้
จัดอันดับประเทศที่มีความปลอดภัยบนท้องถนนมากที่สุดในโลกเผยประเทศไทยนั้น
รั้งอันดับ สี่ จากท้ายตารางนะคะ สิบ อันดับประเทศท้องถนนอันตรายที่สุดในโลกนะคะ อันดับหนึ่งคือ
เอริเทรียนะคะอันดับสองโด

อันดับสามเป็นลิเบียอันดับสี่ไทย
ลิเบีย เราไปอยู่ในโซนนั้นนะ

แล้วก็เวเนซูเอล่านะคะอันดับหกไนเจรีย

ไทยไปติดอยู่หนึ่งในสิบนั้นด้วย

ถูกต้องอันดับสี่กันเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่า สิบ อันดับประเทศท้องถนนที่ปลอดภัยที่สุดนะ

อยู่ไหน ยุโรปยุโรปน่าจะพวกอิตาลี
ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยค่ะ
แล้วก็อันดับสองไมโคนีเซีย
อันดับสามเมาดีฟค่ะ

เดนมาร์เจ็ดปาเลสไตน์

อีกหนึ่งเรื่องที่มีคนแชร์กันเยอะเหลือเกิน
ถึงตำรวจตำรวจท่านหนึ่ง
ที่ถือว่าเป็นตำรวจคนแรกของประเทศไทยเลย
ให้ไปช่วยชาวซูดานใต้นะฮะ
เผยเป็นคนแรกในรอบ ยี่สิบ ปีของบชนพ.
แล้วก็เป็นหนึ่งในสิบของตำรวจไทยที่ผ่านการคัดเลือกครับ

พันธุ์ตำรวจตีภูริทัศน์ชัยสอน

สารวัตรตำรวจ จราจรส ภ.อืมเนี่ยเมืองตรัง
ให้ไปปฏิบัติงานที่ซูดานใต้
โดยพันธุ์ตำรวจตรีภูริทัศน์เนี่ย
ถือว่าเป็นหนึ่งในสิบนะฮะของตำรวจ

อะไรเลือกจากอะไร ตำรวจไทยคนเดียว

คือทางด้านตำรวจเขาก็บอกว่าประเทศสุดานใต้เนี่ย

เพื่อเดินทางไปช่วยเหลือประชาชนชาวซูดานใต้
และยังมีการสู้รบต้องยอมรับสุดานใต้วันนี้
มีการสู้รบประชาชนอดหยากมากที่สุด
เขาบอกว่าเขาเป็นความภูมิใจของเขาเลยล่ะนะครับ

ไม่หลุดป่ะ ไม่ไปไหนอะ นะฮะ

และตนเองก็เป็นคนแรกในรอบยี่สิบ
ปี ค่ะที่ติดเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย
เงินเดือนเนี่ยจะได้อยู่ สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ ต่อ

หรือกว่าหนึ่งแสนบาท แสนก็บาทแหละ แสนสอง แล้วต้องไปอยู่นานขนาดไหนก็ไม่รู้เนาะแบบเนี้ย
ว่าเท่าไหร่กี่ปีอย่างนี้ไหมคะ สองปีอัพอะที่

เป็นเหมือนวาระใช่ไหมฮะสองปีสี่ปีอะไรก็แล้วแต่
เขาบอกว่าตนเองเนี่ยไม่ได้เป็นห่วงครอบครัวมากนัก

ปฏิบัติงานหนึ่งปีสามารถลาพักได้สองเดือน

อ๋อคือฟังจากแนวคิดเลย

จะเป็นจากร้อยกว่าประเทศทั่วโลก
สถานที่อันตรายไหมเป็นห่วงสาวัตร

เขาก็บอกว่าจริงแล้วก็มีคนเนี่ย

ดีใจกันนะแต่รู้สึกเสียดาย

มาดูกันว่าอร่อยไหม เห็นเดี๋ยวทุกวันนี้เด็กวัยรุ่นก็ชอบเลี้ยงกุ้งขายกันเนาะ ไอ้นั่นกุ้งแพงราคาตกแล้ว
เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play App ความบันเทิงครบรถทุกที่ทุกเวลา
บิวตี้บุฟเฟ่ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่
สุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา
เดี๋ยวช่วงวันหยุดว่าจะไปหาหมอพร้อมยายแองจี้ซะหน่อย หมออะไรคะคุณพี่ ต้องอธิบายด้วย คุณหมอก็เปิดคอร์สแล้วเธอไป take คอร์สกันไหมเธอ บำบัดเซ็กไม่เข้าข่าย ผิดวิชาชีพเวชกรรม คอร์สอะไร ฮะ
คุณคือวันนี้แพทยสภานะครับ

ไม่เข้าข่ายผิดวิชาชีพ

ก่อให้เกิดความเสียหายกับประชาชน

นายแพทย์สุกมลวิพา

จิตแพทย์ชื่อดังเขาจัดอบรม

คือส่งเสริมให้มีความเข้าใจ

บำบัดเซ็กบำรุงเสี่ยวแองจี้เป็นยังไงฉันกลัว
ฟังชื่อแล้วเหมือนกับบำรุง
บัดเซ็กก็อาจจะบางคนอาจจะเสื่อมสมรรถภาพ

อะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้า sex sex addict นี่อีกเรื่อง

การอบรมดังกล่าวเป็นการให้ความรู้

ซึ่งอยู่นอกเหนือการดูแลของแพทยศภา

ไปก้าวร่วงดูแลตรงนี้

จะดูแลคือจะมีกฎหมายอะไรอย่างนี้
ความรู้ไปทำให้เกิดความเสียหายต่อประชาชน

หรือทำให้เกิดเป็นกระแสสังคม
โดยแพทย์สภาเนี่ยก็มีกฎว่า
ต้องรักษามาตรฐานวิชาชีพ

สำหรับโฆษณาเปิดอบรมเฉพาะใน

เหรอเฉพาะผู้หญิงด้วยเหรอคะ
และระบุว่าห้ามมีการบันทึกภาพ

ก็คล้ายกับสถาบันกวดวิชาที่ห้ามถ่ายรูปอะน้อง

และการที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะผู้จัดเนี่ย
ใช้ถ้อยต้องแบบว่า

ที่น่าตื่นเต้นกำกวม โอ้เดี๋ยวนะ มันดูเหมือนส่งเสริม
เดี๋ยวเมื่อกี้มันมีเขียนว่าอบรมแล้วได้อะไรเนี่ย
หนึ่งเข้าใจเรื่องความรักความไคร้และการแข่งตัวขององคชาติชาย
แต่ถึงอย่างไรวันนี้ก็ไม่ใช่เข้าข่ายการรักษาผิดวิชาชีพนะฮะ
หากมีประชาชนร้องเรียนมาเนี่ยก็อาจจะ
เหมือนเมืองนอกเลยอะฝรั่งมีอย่างนี้เยอะมากเลย
เพราะว่ามันไม่มีอะไรยึดเหนียว

แล้วก็เกิดปัญหาเพราะว่าไม่เข้าใจอย่างดี
คิดว่าประเทศเปิดเข้าใจนะไม่เข้าใจเยอะแยะมาก
แล้วก็เลยไปติดพอติดแล้วเป็นเรื่องเลย
แต่นี่เขาก็เขาสอนผู้หญิงด้วยแหละหนูว่าเนาะเป็นแบบสไตล์อย่าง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
มาดูเรื่องนี้นะคะเด็กวัยสิบเอ็ดฆ่าตัวตายนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะที่ประ
เทศที่ประเทศอเมริการัฐมิชิแกนนะอายุ สิบเอ็ด เล่นโซเชียลเล่น Snapchat
แล้วเพื่อนเนี่ยโทรมาบอกว่าเออเพื่อนสแนปกันแชทเข้ามาว่าแฟนเธอตาย
อ๋อ เขาก็เสียใจเลย ตาม ผูกคอตายเลย ใช่เพราะว่ายังควบคุมตัวเองได้
ไม่รู้ว่านี่คือการล้อเล่น นี่คืออเมริกานะฮะเป็นที่ที่แบบมีเสรีมากอ๋อเหรอ
ในเรื่องการใช้โซเชียลเนี่ยแม่เขาบอกว่าลูกของเธอเนี่ยตกเป็นเหยื่ออันนี้
แล้วเขายังเด็กมากเกินไปที่จะแยกแยะได้ว่าอันไหนคือจริงไม่จริง
แล้วคนที่แชทมาบอกว่าแฟนของคนนี้เขาชื่อไทเซนไทเซนเบนส์เนี่ยนะคะ
เป็นเด็กวัยสิบสามปีซึ่งเป็นเพื่อนกัน เป็นเด็กผู้หญิง โอ้
ซึ่งตอนนี้ก็ถูกควบคุมตัวและมีคดีอาญาด้วย
อาจจะต้องถูกควบคุมตัวถึงหกเดือนอายุสิบสามเองแต่อายุสิบเอ็ดตายไปแล้ว
เขาบอกว่าเด็กพวกนี้ใช้อินเทอร์เน็ตมากเกินไปแล้วเกิดภาวะซึมเศร้าโดยไม่รู้ตัว
ก็เขียน ใช่เพราะไม่ติดต่ออะไร จริงๆเราเห็นข่าวอย่างนี้บ่อยเราเห็นข่าวอย่างนี้บ่อย
ฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นเพราะว่าหมกมุ่นอยู่ในโลกไซเบอร์
เธอติดเธอติดเกมเดี๋ยวเธอก้มหน้าอย่างเดียว อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ ติดหลานไง อ๋อ

นั่นก็สหรัฐใช่ไหมคะอันนี้ก็สหรัฐอเมริกาเหมือนกัน
เขาพบล็อบสเตอร์สีฟ้าค่ะโดดเด่น
เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องของราคาเพราะว่าอันนี้เนี่ยคือเขาจับได้ในทะเลกันเลยทีเดียว

เห็นสีฟ้าสดใสแบบนี้ชาวประมงในรัฐแมสซาชูเซตนะคะ
ตัวสดใสโดยบังเอิญมากๆ ซึ่งเขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วที่เขาพบ lobster สีฟ้าแบบนี้โดย
เขาบอกว่ามันจะมีโอกาสเนี่ยเห็นเพียงเราหนึ่งในสองล้านเท่านั้นเองนะคะซึ่งไม่ใช่
ซึ่งไม่ใช่เพราะสีที่เกิดจากความผิดปกติของยีนจะเกิดขึ้นยากแล้ว
ที่โดดเด่นของมันยังทำให้มันตกเป็นเหยื่อได้ง่าย
แล้วมันจะมีโอกาสรอดมาถึงตัวใหญ่ขนาดนี้

เขาเอามาเลี้ยงไหมอยากกินนะคุณ
คือมันสีสวยเด่นมากเลย
ยากน่าจะเป็นสีอะไรเนอะโอ้ขอโทษค่ะไม่ควรพูด
ไม่รู้เขาจะจับเอาไว้ไหม เธอ จะไม่จบเหรอ แองจี้ยกกระดานมานี่ เดี๋ยวอย่า ช่วยยกกระดานไปที่แองจี้
กระเทยชะนีเซ็งเป็ด

และที่สำคัญชอบอัพยาก่อนมีเซ็ก

ฉันกลัวมาก เจ้าโลก

ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่ใช่รายการโป๊แตกกิ๊ดแยกแยะวิเคราะห์ไม่ใช่เหรอคะเป็นข่าวกันเลยทีเดียว

โอเค อ่านไปก็เลยป่วยขนาดนี้แหละฮะ คุณผู้ชมสักครู่เดียว อีกสักครู่
สนับสนุนโดย

กำลังโด่งดังในบทพระเอกเป็นคนต่างจังหวัด
ไม่เอาแต่ฉันอ่านแล้วฉันนั่นไม่
กล้องช่วยหันไปทางอื่นฮะถ่ายรถเมย์สวยไปก่อน
เอากล้องสั่นเป็นรถเมล์สวยๆ ใช่ใช่ไหม ใช่ป่ะ ก่อน ถ้าชื่อนี้มันเกี่ยวอะไรกับคุณผู้ชมไม่ต้องมาถามหนูแล้วว่าใครจำไม่ได้แล้ว อะไรกับหัวมันวะ
พฤติกรรมสมัยอยู่บ้านนอกเป็นคนที่มีอารมณ์ทางเพศสูง ชอบไล่ไอ้จะตบปากโอ้ยอะไรชอบไล่ซ้ำกระเทย
พวกมีนมผมยาวแล้วก็หัวโปกกระโหลกไขว้เนี่ยต่างอิ่มหมีพีมัน หายคันกันไปทั่วหน้า
พระเอกคนนี้ขึ้นมาอยู่กรุงเทพพฤติการการระเบิดถังก็ยังไม่เปลี่ยน
ถึงแม้ว่าล่าสุดจะมีเมียเป็นดาราแล้วก็ตาม
ไม่ใช่แล้วดิ เห็นไหมคะตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ไม่ใช่แล้วที่เธอเขียน
มีเมียเป็นดาราแล้วก็ตามแต่แหล่งข่าวภายในก็มาว่าพระเอกคนนี้
บางวันก็เมาบางคืนก็เมาบางวันก็ปาร์ตี้ทั้งคืนเมื่อเมา
แล้วก็มักจะมีอารมณ์เสพสมอารมณ์หมาย

แต่ขอโทษนะคะ ทั้งกระเทยและชะนีพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
Smell welcome มาก เหม็นเล็กและไม่ฟูฟู
โอ๊ยมันเขียนอย่างนั้นจริงๆเหรอในข่าว เอาไปหนูก็ว่า พี่แต่งเองเนาะ Smell welcome มากเอาไว้ก่อนเนาะ เนี่ย แองจี้ดูภูมิใจกับข่าวนี้มาก เดี๋ยวก่อน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแอปเปิลกับหนอนน่ะ แองจี้ไข่อีนี่ บอก

มันเป็นจัญญบันของของนักข่าว

โอ้ กินผลไม้ ผลเชื่อเป็นผลไม้เหรอ
เคยสัมภาษณ์แหละ ทีวี ทีวีใช่ไหม เล่นละครกับเราบ้าง

แอบถามไปหญิงรัฐาโกอินเตอร์ค่ะท่านผู้ชมคะ

มีผลงานออกทางทีวีทั้งสวีเดนและนอเวย์

คนที่อยู่ที่นอเวย์คนไทยที่อยู่ที่นั่นเนี่ย

ตอบไอจีมาหาว่าสนุก

แล้วตัวเองเป็นคนชอบทำบุญสุดพลังหมอดูบอกว่า

ก็เลยไม่อยากหวัง แล้วเรื่องรายได้นั้นก็ไม่ทราบทำไมถึงไม่ทราบเลยหญิงจ้า เดินหน้าโกอินเตอร์เรื่อยๆนะคะ น้องเขาบอกว่าล่าสุดตอนนี้มีเรื่องฝรั่ง ฝรั่งแล้ว on air ที่ประเทศสวีเดนและนอร์เวย์เขามี เอเจนซี่ ไง เขามีเอเจน ซี่ เขามีคน ติดต่อ ชื่อฝรั่ง

เพราะว่าเขาก็ เอ่อเข้มงวดเข้มงวดเรื่องนี้นะคะเป็นบทที่ได้รับนี่คือบททนายนะคะไม่ใช่ไก่กานะคะ เป็นตัวละครหลัก สาม ตัวของเรื่องอ๋อเลิศ เป็นงานที่ยาก เขามี นั่นแหละ
เพราะเราไม่รู้ว่าเราเก่งพอหรือเปล่านี่ น่ารัก ทุกงานมันจะพิสูจน์ตัวเอง นางเหมาะกับฝรั่ง
ซึ่งงานนี้เราภูมิใจในตัวเองในระดับหนึ่งนะคะ
เขายังไม่ถึงที่สุดก็ต้องปรับปรุงและพัฒนาไปเรื่อย

จะเข้าสู่วงการแบบไปเล่นกับฝรั่งตลอด
บอกไม่แน่หรอกค่ะเพราะไม่ได้เข้าไปเต็มตัว

เออเขาไม่ได้แบบว่าไม่มีเส้นไม่มีเส้น
แองจี้ ใคร ถ้างั้นฉันไม่ไปจัดโป๊ะแตกแล้วนะถ้าเธอไม่บอกอะ ได้ตลอดเอาสิคืนนี้เขาไม่ไปจับ โป๊แตกให้ คุณ เอาโป๊ โป๊แตกคืนนี้มีอะไรโป๊แตกคืนนี้มีอะไร เวลาจะหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก ใครเธอ ต้องบอกฉันนะ ไม่ต้อง ไม่ นี่ค่ะ
โป๊ะแตก อ่าโป๊ะแตกเราก็ไปว่ากันนะ เขาบอกว่าที่คุณ

อบเรื่อง ยู เอฟ โอ นะ แต่ไม่ใช่พี่พีท ไม่ ไม่ใช่พี่พีท ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พูดเรื่องโป๊ะแตก
หมายถึงว่าโป๊แตกคืนนี้เราจะคิดแยกแยะวิเคราะห์ในเรื่องของพี่พีชทองเจือ

เขาเคยทำมาแล้วแล้วมันได้เหรอ

อุ้ยอยากให้เขามาจัด

ไปเล่นถึงครอบครัวเขาเลย ว้าวสงสาร อ้าวคุณผู้ชมก็รอไป
ฟังในโป๊แตกคืนนี้นะคะ ไปกันก่อนนะฮะ วันนี้สุขสันต์วันสงกรานต์

สวัสดีค่ะ